ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ถึงแม้รองนายกบอกว่าขอให้ทุกฝ่ายหยุดวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าคงหยุดไม่ได้หรอกครับที่จะต้องพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่
พยากรณ์อากาศบอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จะร้อนมาก ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเราจะร้อนมากกว่าเพื่อน
แต่อุณหภูมิการเมืองจะร้อนตามไปด้วยหรือไม่ ตรงนี้น่าสนใจครับ
หนังสือพิมพ์เมื่อเช้าพาดหัวกันคลึกโครมเลยเรื่อง ข้อเสนอ ต้องเรียกว่าข้อเสนอ ของคสช.รัฐบาล
สนช สปท เรียกกันว่าแม่น้ำสี่สาย อยากให้ดูหัวข่าว นี่ของไทยรัฐ เพิ่มยอด สองร้อยห้าสิบ สวลากตั้ง
ผบ.เหล่าทัพเสียบ ก็คือมีผบ.สูงสุดผบ.ทบ.ผบ.ทรผบ.ทอและ ปลัดกระทรวงกลาโหมและผบ.ตรหกคน
ถัดมา ดูเดลินิวส์ครับ เดลินิวส์บอกว่าใบสั่งคสช.ล็อกเก้าอี้ สวสรรหาหลากหลายตำแหน่ง
มาอีกฉบับหนึ่ง ไทยโพสต์มาดุเลย
ประยุทธ์จะเอาให้ได้นี่ ประยุทธ์จะเอาให้ได้
ขอดูรายละเอียดซ้ำอีกทีหนึ่งเถอะถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อเช้า ข่าวไทยรัฐตอนเช้าก็นำเสนอ
ตอนเที่ยงก็นำเสนอไปแล้วบางส่วน แต่อยากจะให้ดูประเด็น ว่าข้อเสนอเมื่อวานนี้
หลักๆ สามสี่ เรื่อง ที่จะเป็นปัญหาว่าจะทำให้ร้อน ขึ้นมากน้อยแค่ไหน
และจะเป็นปัญหาถึงว่า จะทำให้ รัฐมนูลผ่านหรือไม่ผ่านประชามติ
เอารู้เรื่อง เกี่ยวกับสวก่อนครับ ตกลงว่ารายละเอียดของสวเป็นอย่างนี้ครับ
ให้สวชุดแรกมาจากการสรรหา มีจำนวนกึ่งหนึ่ง
ของสภาผู้แทนราษฎรสองร้อยห้าสิบคนครับ
เพื่อมาใช้อำนาจร่วมกับสสห้าร้อยคนอย่างเหมาะสม
อย่างเหมาะสม แล้วมายังไงครับ
ให้สวสัญหามาจากคณะกรรมการที่เป็นอิสระและเป็นกลาง แปดถึงสิบ คน
อยู่กี่ปีล่ะครับให้มีวาระห้าปี
แล้วนี่เปิดให้แต่งตั้งข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญ
บางตำแหน่งซึ่งไม่ใช่คอสชในปัจจุบัน
โดยมีจำนวนไม่เกินหกคนใครบ้างล่ะครับ
ปลัดกระทรวงกลาโหมผบสูงสุดผบทบผบทรผบทอ.
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ถามว่าทำไมต้องมีหกคนนี้ คำอธิบายก็คือว่า
เพื่อเป็นหลักประกันด้านความมั่นคง
แล้ว กรณีดังกล่าวพ้นจากตำแหน่ง ก็หาคนใหม่เข้าไปแทน
อันนี้ก็แปลว่าเป็นเฉพาะตัวพ้นจากหน้าที่ผบทบไปแล้ว
ก็หาคนมาเป็นสวแทน พบทบคนใหม่ก็มาเป็นแทน
พ้นจากหน้าที่ผบทอไปแล้วก็ลาออกไป
ผบทอคนใหม่ก็มาเป็นแทน
แคลงใจกันว่าจะมีอำนาจเลือกนายก
รัฐมนตรีด้วยหรือไม่นั้นเนี่ยในข้อเสนอ
บอกวุฒิสภาจะไม่มีอำนาจเลือกนายก
แต่มีหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูลนี่
ใช้คำว่าพิทักษ์รัฐธรรมนูล
การปฏิรูปและยุทธศาสตร์รวมทั้งมีหน้าที่ควบคุมการ
บริหารราชการแผ่นดิน ตรงนี้สำคัญครับเช่น อภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐบาลได้ด้วย คือแต่ก่อนเนี่ย ที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
มีแต่สส คราวนี้สวที่มาจากการสรรหานี่แหละ อภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐบาลได้ด้วย อ้าวทีนี้ มาดูอีกเรื่องหนึ่ง การเลือกตั้งสส
การเลือกตั้งสอสอกรรมการร่างเขาร่างไว้ใช้บัตรใบเดียว
ใช้บัตรใบเดียวโอ้ยก็ถกเถียงกันใหญ่วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่
ฉะนั้นข้อเสนอของคสช.กับรัฐบาลมาอย่างนี้เลย
การเลือกตั้งสสควรใช้บัตรสองใบ ใบแรกเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต
อันนี้ก็เหมือนกับปี สี่สิบ ห้าสิบ นั่นแหละ แบ่งเขตนี่สามร้อยห้าสิบคน
แล้วใบที่สองเลือกแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคนอันนี้ก็ของเก่า
แต่ว่าที่ใหม่ก็คืออย่างนี้ ให้ใช้เขตเลือกตั้งใหญ่ขึ้น
ไม่ใช่เขตเดียวคนเดียวแล้วนะ เขตเลือกตั้งใหญ่ขึ้น
เขตหนึ่งเนี่ย เลือกสสได้สามคน แต่ว่าแต่ละคนเนี่ย กาได้คนเดียวครับ
กาเลือกสอสอได้คนเดียวไม่ใช่เลือกทั้งพวงแล้วเลือกได้คนเดียว
สมัยก่อนเนี่ยสามคน ถ้าสนใจเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็กาเลย
หนึ่ง สอง สามเป็นของพรรคนี้สี่ ห้า หกเป็นของพรรคโน้น
แต่ว่าคราวนี้ให้เลือกคนเดียวเอาล่ะสิครับ ที่เขาเรียกกันว่ายิงลูกโดดเบี้ยวหัวแตกก็ตรงนี้แหละ
ถัดมา ที่มานายกล่ะครับ ที่มานายกเนี่ยข้อเสนอบอกว่าไม่เห็นด้วยที่กำหนดให้พรรคต้องเสนอรายชื่อนายกสามชื่อก่อนเลือกตั้ง
เหตุผล เขาบอกว่าถ้าใช้วิธีการนี้ มันจะเป็นครั้งแรกในโลก
แล้วมันจะไม่เหมาะสมแล้วมันจะอ่อนไหวต่อระยะการเปลี่ยนผ่าน
รวมทั้งจะทำให้เกิดปัญหาภายหลัง เช่น เช่นว่าผู้ถูกเสนอชื่ออาจจะขัดคุณสมบัติภายหลัง
รวมทั้งอาจจะไม่มีพรรคใดได้เสียงข้างมากมาต้องตั้งรัฐบาลผสม
แล้วจะเอาชื่อใครเป็นนายกเอารายชื่อของใครเป็นนายกเหล่านี้เป็นต้น แล้วที่บอกว่า แล้วที่บอกว่านี่ทางออกในยามวิกฤต ทำให้การเมืองเดินหน้าต่อไปไม่ได้
จึงเห็นว่าควรงดเว้นไม่ให้นำรายชื่อแจ้ง ให้ประชาชนทราบต่อ
ทีนี้ ที่นายกก็ย้ำรองนายกก็ย้ำว่าจะไม่สืบทอดอำนาจ
มีคำในคำขอเสนอแก้ไขเนี่ยเขียนไว้อย่างนี้ครับ
คอสชขอเรียนว่าอย่าให้หวาดระแวงว่าจะเป็นการสืบทอดอำนาจ
คอสชดินดีพ้นจากตำแหน่งและยุติอำนาจหน้าที่ทั้งปวง
จะไม่มาแทรกแซงการจัดเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลใหม่
การประคับประคองสถานการณ์ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่
รัฐสภารวมถึงวุฒิสภาด้วยเพื่อให้บรรลุเจตนารมณ์ยึดอำนาจ
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงแห่งชาติ
นี่คือรายละเอียด นี่คือรายละเอียดที่
มีข้อเสนอจากคอสชลงนามโดยเลขาคอสช.
นายกว่ายังไงล่ะครับ นายกเมื่อวานนี้ก็พูดยาว
แต่ว่าขอจับประเด็น แต่ละประโยคมาถอดระงัดได้อย่างนี้
นายกบอกวันนี้ถ้าไม่มีอะไรใหม่ก็จะอยู่กันแบบเดิม
จมดักดานเหมือนเก่า แล้วมันไปต่อไม่ได้
นี่สัญญาณวาทะที่หนึ่งวาทะที่สอง
จะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งสร้างความเข้มแข็ง

วันนี้เราต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ

ถ้าไม่ผ่านประชามติก็ร่างใหม่
ผมมีอำนาจที่จะทำให้บ้านเมืองปลอดภัย
ท่านผู้ชมตามมาถึงขณะนี้
พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า
หลังจากนี้ไปจะเป็นยังไง

ถ้าเป็นไปตามนี้ก็วิเคราะห์ได้เลยครับ
รัฐบาลกับนายก ไม่อยู่ในมือของฝ่ายการเมืองแน่นอน
พักไหนจะได้นิยมมากขนาดไหนยังไง

เขตสามคนแต่เลือกได้คนเดียว
ไม่มีใครได้มาเป็นกรอบเป็นกรรมแน่นอน

พรรคประชาธิปัตย์ยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้คะแนนมากสูงสุดมาแน่นอน

มาก็คือที่ยังไม่ระบุชัดเจนไว้ในร่างรัฐมนูล
แต่ให้จับตาดูว่าจะตามมาคือ
ที่อาจารย์วิศนุพูดไว้วันก่อนโน้นนะครับ
ว่าเมื่อมีรัฐมนูลใหม่ ก็อาจจะให้จดทะเบียนพรรคการเมืองใหม่
ที่เป็นพักอยู่แล้วเนี่ยเริ่มต้นใหม่
ภาษาการเมืองเขาเรียกว่าสลายคั่ว
แค่นั้นยังไม่พอให้จับตาดู
สอสออาจจะไม่ต้องสังกัดพัก

ฉะนั้นถ้ารักษณะอย่างนี้ไม่มีพักไหน
มาเป็นพรรคใหญ่จัดตั้งรัฐบาลโดยลำพังแน่นอนเลิกคิดได้
สอง ทำไมไม่ต้องใส่ชื่อนายกโชว์
ก็อธิบายอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่ครับ

เดี๋ยวจะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่
เดี๋ยวจะบอบช้ำเอาตอนหลัง

ถึงเวลาขึ้นมาก็เสนอกันผุบผับผุบผับ
เขาเรียกว่าปิดประตูตีแมวตอนนั้นได้เลย
ไม่ต้องใส่ชื่อไว้ก่อนให้บอบช้ำในตอนนี้
ฉะนั้นเรื่องเสนอชื่อนายกไม่ต้องใส่
ระบบเลือกตั้ง อย่างที่ผมบอกแล้วก็คือว่า
ถ้าระบบเลือกตั้งสามคน
นายสุภาพไปลงได้คนเดียว

ไอ้ที่บอกว่าชอบพักนี้สามคนเลือกกันมาทั้งหมด

ฉะนั้นโดยระบบอย่างนี้
โดยวิธีการที่มีสวอยู่

เอาล่ะสมมุติว่าพักใหญ่พักใดพักหนึ่งต้านไม่อยู่

ยังไงก็ต้านไม่อยู่มาเป็นรัฐบาลและอยู่ได้ไหมล่ะครับ
ก็สวสัญหาสองร้อยห้าสิบคน
เขาสามารถร่วมโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ก็แค่สองร้อยห้าสิบคน
ไปจับมือกับพักที่มีแค่รวมกันแล้วร้อยกว่าคน

ฉะนั้นปิดประตูตายได้เลยว่าถ้าอำนาจสองร้อยห้าสิบจากสว
ร่วมโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจได้
อำนาจจากพรรคการเมืองมาจากทางการเมืองล้วน

ขึ้นอยู่กับว่าจากนี้ไป

พักไหนจะรวมกันพักไหนเป็นรัฐบาล

เพราะว่ามีพักสองร้อยห้าสิบคนอยู่ในกำมืออยู่แล้ว
ในทางการเมืองวิเคราะห์อย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ

ฉะนั้นตอนนี้มันมีประโยคสองประโยค

คอสชนายกรองนายกบอกว่า
ไม่ต้องการสืบทอดอำนาจ

ไม่ต้องการสืบทอดอำนาจ
อีกประโยคนึงมาจากอาจารย์บวรศักดิ์

ฝ่ายนี้บอกไม่ต้องการสืบทอดอำนาจ

นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณก๊อฟคุณดาว
ต้องดูว่าทางด้านของกรทจะรับข้อเสนอของแม่น้ำสี่สายมากน้อยแค่ไหน

อันนี้คือประเด็นที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
ก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบสามมีนา ครับ
เพราะวันที่ยี่สิบสามเป็นวันที่เขาจะไปปิดห้องคุยกันอีกรอบหนึ่งที่ชะอำ
ก่อนถึงวันที่ยี่สิบสามเรื่องนี้ต้องเสด็จน้ำครับ

ติดตามการวิเคราะห์แบบนี้ได้ในทุกวันกับชัดข่าวเที่ยงกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ